ของคนสู้ชีวิตวันนี้หน่อยจะไปทำความรู้จักกับแม่กบนะคะ
กบเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ทุ่มเททุกวินาทีเพื่อลูก
เพราะว่าลูกสาวของเธอเกิดอุบัติเหตุ
ต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตเลย
เรื่องราวของแม่กบจะเป็นยังไงติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิตคนสู้ชีวิต

ให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขด้วยกันสองแม่ลูก
อย่าอายที่จะเปิดตัวเรามีลูกเป็นแบบนี้
มีวันหนึ่งกลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่า

ไม่ปกติ เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่สบตาเรา
เขาไม่สื่อสารเขามีอาการแปลก

พอพาไปพยาบาลบอกว่าคุณหมอออกเวรหมดเลย

จะมีอาการสมองฝ่อหรือว่าไม่ค่อยปกติ

อ่อนแรง ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงตอนนั้น

ตั้งแต่นั้นก็คือเราต้องกลายเป็นว่า
ทุกอย่างที่ที่เราเราทำเนี่ย

ก่อนหน้านี้ก็ทำงานทั่วไปค่ะ
ทำบริษัทเกี่ยวกับตกแต่งภายใน
การทำมันของเราก็คือต้องปรับเปลี่ยนหมด

เราก็ต้องไปหางานกลางคืนทำ
เช่นทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด

ที่ตามโรงแรมที่เขาจะมีกะกลางคืน
เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นอย่างนั้น

โรงแรมเล็กโรงแรมน้อยไปรับเข้าเวร

หรือว่าตัวเรามาติดโควิดมาสู่ลูกเนี่ย

ตัดสินใจปรับเปลี่ยนงานเลย
เราจะตั้งต้นไปที่ตลาดก่อน
ไปดูว่าใครเขาขายอะไรกันทำอะไรกัน
ที่เราพอจะทำได้ตามกำลังของเรา

ดูไปดูมาเอ๊ะทำไมเห็นเขาเอาต้นไม้มาขาย

ก็เลยเริ่มต้นมองหาต้นไม้แถวนี้แหละ

แล้วพอดีดูใน ยูทูบ บอกว่า
ทำปุ๋ยเปลือกไข่วิธีทำปุ๋ยเปลือกไข่
พอดีไปเจอพี่คนนึง
เขาอยู่ข้างร้านขายอาหารตามสั่ง
ก็เลยบอกเขาบอกช่วยขอเปลือกไข่เขาได้ไหม

ทำตามในยูทูปบอกค่ะ

วันหนึ่งบางทีขายได้สักห้าถุงหกถุง

มีรายได้เข้าบ้านร้อยกว่าบาทแปดสิบบาท
หรืออะไรเท่าไหร่ก็ได้มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย

ทำให้เขาเหมือนกับให้กำลังใจเรา
ไม่เคยงอแงไม่เคยร้องไห้
มีแต่ว่ามองไปข้างหน้าอย่างเดียว

เขาจะอยู่ยังไง ก็ต้องหาทางหาทางดิ้นรนไป
ก็อยากจะฝากคนที่มีลูกพิการ

อย่าปล่อยให้น้องแบบนอนซึมเศร้าอยู่อย่างนั้น

เขาก็ต้องการออกไปดูอะไรข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับแม่กบด้วยนะคะ

กบความเสียสละที่แม่กบมีต่อลูกเนี่ยลูกของแม่เนี่ยรับรู้ได้อย่างแน่นอนนะคะ
พวกเราสามคนเป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนเปลือกไข่หรือว่าต้นไม้ของแม่กบนะคะ
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็อุดหนุนแม่กบกันได้ที่ซอยเอกชัยสามเขตจอมทองกรุงเทพ
หรือว่าจะโทรไปสอบถามแม่กบก่อนก็ได้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะคะ ครับ